อุทาหรณ์เกิดขึ้นกับผู้ใหญ่และเป็นผู้สูงอายุ
คุณผู้ชมครับผู้ชายคนหนึ่งพาคุณแม่อายุหกสิบสามปีไปหาคุณหมอ
ระหว่างทางคุณแม่หิว ก็จอดซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งให้คุณแม่ทาน อ่า หิว อ่า
ลูกขับรถคุณแม่ก็ทานกันไปสักพักติดคอ
ติดคอครับลูกพยายามจะคว้านออกจากคอของคุณแม่
ให้คุณแม่ดื่มน้ำแล้วนะแต่มันก็ไม่ออกไม่เจออะไรครับ
สักพักหนึ่งแม่หมดสติไปครับแล้วสุดท้ายเสียชีวิต
จากการที่กินข้าวเหนียวหมูปิ้งแล้วมันติดคอ
จริงลูกชายบอกว่าแม่ก็ไม่ได้กินคำใหญ่นะ
ข้าวเหนียวแบบเล็กก็กินไปแต่ว่าระหว่างกินก็คุยกันไปกับลูก
ก็เลยแบบนะหลอดอาหารกับหลอดลมมันก็เชื่อมต่อกัน

จังหวะพอดีก็เลยติดคอแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
หลังเกิดเหตุนะฮะญาติก็มีการนำศพของนางมณฑาอันดีอายุหกสิบสามปีครับ
ก็เป็นอดีตพยาบาลวิชาชีพของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่เกษียณอายุราชการแล้วเนี่ย

ก็ไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดหนองเสม็ดตำบลนางรองจังหวัดอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
ก็มีแขกทยอยเดินทางมาร่วมงานศพอย่างต่อเนื่อง
นายมณัฐพงศ์อันดีอายุสามสิบหกปี
คนที่เห็นในภาพนี้ลูกชายเขาก็บอกว่า
ตอนหกโมงของเช้าวันที่สิบสามสิงหาคม
ขับรถออกจากบ้านพาแม่ไปหาหมอ
รักษาโรคประจำตัวที่ศูนย์นะฮะโรงพยาบาลศูนย์จังหวัดบุรีรำนะฮะ

ซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งให้คุณแม่ทานเป็นอาหารเช้า
ขับรถไปคุณแม่ก็นั่งทานไปคุยกันไปกับลูก
สังเกตเห็นนะตอนคุณแม่ทานก็กินทีละนิดทีละหน่อย

ตัวเองก็ขับสักพักหนึ่งปรากฏว่าคุณแม่เริ่มไอ

ขับรถไปอีกสักประมาณสามกิโลคุณแม่สำลักครับ
แล้วข้าวเหนียวพุ่งออกจากปากพวดออกมาเลย

ตัวเองก็รีบจอดเลยรู้แล้วว่าต้องมีอะไรติดคอ
พยายามเอามือคว้านอาหารในปากออกมาจากปากของคุณแม่
แต่ก็ไม่เจอไม่เจออาหารครับ

ตัวเขาก็รีบจอดเลยแล้วลงไปข้างทางพยายามปั๊มหัวใจแม่

สัญญาณชีพกลับมาแล้วก็โทรเรียกรถกู้ชีพรถพยาบาลมาช่วย
แต่สุดท้ายยื้อชีวิตของแม่เอาไว้ไม่ได้นะครับ
ฟังเสียงลูกชายหน่อยฮะ
แก หยุดหายใจ
ประมาณยี่สิบวิแกกลับมาชีพจรมา
ไฟฉายสองม่านตาก็ขยายปกติ
หายใจเรียกชื่อก็มีมีตอบรับอยู่

สุดท้ายนะฮะคุณหมอระบุสาเหตุการเสียชีวิตบอกว่า
เกิดจากเศษอาหารไปติดในหลอดลม

ลูกชายก็โอ้โหฝากเตือนเลย

โดยเฉพาะลูกที่ต้องดูแลผู้สูงอายุนะฮะ
โดยเฉพาะที่เวลาเขาทานอาหารอยู่เนี่ย
มันคือต้องไม่พูดไปทานไปเนอ
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะสำลักเดี๋ยวจะติดคอเข้านะ
แล้วก็ต้องรู้วิธีในการประถมพยาบาลเบื้องต้นกันด้วย

อาจจะช่วยเหลือคุณแม่หรือว่าคุณตาคุณยายได้ นะ นะฮะ ช่วงวันที่ผ่านมาก็มีวิธีฌาปนกิจศพไปเรียบร้อยแล้วท่ามกลางความโศกเศร้าของคนในครอบครัวนะครับอะยังไงทานอาหารไม่ว่าเป็นเด็กผู้ใหญ่ก็ต้องระวังกันด้วยอย่าพูดไปแล้วก็ทานไป ได้ทัน เวลา นะ แสดงความ